คือหลายคนบอกว่าอยากขึ้นสายนี้

พนักงานเก็บค่าโดยสารน่ารักเชียว

君の虜になってしまえばきっとこの。
夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れない。 โอ้ นี่รถเมล์ที่ เกาหลีหรือเปล่า เป็นไงล่ะคุณน่ารัก

อันนี้คือน้องเขาใส่ชุดเฉย
แล้วก็มานั่งถ่ายคลิปบนรถเมย์หรือเปล่า

เธอเป็นกระเป๋ารถเมย์มาสามปีแล้ว

นางสาวทานทิพย์ฉายตรุงอายุ ยี่สิบสาม ปีนะ
นี่เป็นรถเมย์สายครีมแดงอะค่ะ

เธอนอกจากทำงานดีหน้าตาดีทำงานดีแล้วนะนะ

ใช่คือน้องเขาน่ารักมากนะ
คือเธอก็ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานนะ
เอารถเสียพนักงานเก็บค่าโดยสารจะต้องทำยังไงบ้าง
แต่นี่ร้องร้องเพลงก็มี ใช่ค่ะมีหลายแบบเลย
ทีนี้นักข่าวของเราคุยกับน้องเอิญนะ
เอิญก็บอกว่าหนูเนี่ยเกิดมาในครอบครัวขอสมกจริงเลยแหละพี่
เพราะว่าพ่อแม่หนูเนี่ยก็ทำงานเป็นพนักงานของขอสมกรนี่แหละค่ะ
ตอนหนูเป็นเด็กนะหลายคนเป็นไหมเป็นแบบน้องเอิญไหม
คือเขาบอกว่าแอบหยิบกระบอกตั๋วเก็บเงินของแม่มาเก็บเก็บเก็บเก็บเก็บ มาเก็บตังค่าโดยสารมาเล่น อ๋อ
เป็นตอนเด็กเราชอบเล่นเป็นกระเป๋ารถเมย
ฉันเคยเล่นนะแล้วก็อยากเป็นมาก
เอากล่องดินสอมางับเนี่ย
ไม่ก็กระบอกข้าวหลามแล้วก็เอามาทำเป็นกระเป๋าเป็นกระบอกตัวเนี่ยนะคะ
แล้วน้องเอิญเนี่ยเขาบอกว่าชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
พอเรียนจบก็ลองไปทำงานสมัครอาชีพอื่นนะ

เลยขอพ่อกับแม่พ่อคะแม่คะ

เพราะว่าต้องสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์

ถึงจะได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำ

ทำไมถึงเลือกเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารล่ะ
น้องเขาก็ไปตอบว่าจริงเป็นอาชีพที่ดีนะ

น้องออนจะเป็นกระเป๋าไปจนเกษียณเลยไหม?
น้องบอกว่าหนูอยากทำงานนี้จนเกษียณเลยค่ะ

หนูก็จะเบิกค่ารักษาพยาบาลให้กับพ่อแม่
หนุ่มขึ้นรถเมคันที่มีน้องเอิญเนี่ย

สายแปดสิบสองพระประแดงสนามหลวงนี่แน่นแล้ว

แล้วก็กลับมาใหม่ก็ได้นั่งอยู่แบบนี้วนไปวนไป

น่ารัก กระเป๋ารถเมย์น่ารักนะ ครับ